วันนี้เราเริ่มต้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
แถวมหาชัยสมุทรสาครนะครับอ่าถ้าใครผ่านไปผ่านมา
วันนี้ช่วงบ่ายเนี่ยก็คงจะตกอกตกใจกันครับคุณผู้ชมครับ
เพราะว่าอยู่ดีก็มีรถสีเหลืองคันหนึ่ง
เคยเป็นรถแท็กซี่ ใช่ค่ะติดแก๊สด้วยรถคันนี้
แต่ตอนนี้เขาไม่ได้ใช้วิ่งแท็กซี่แล้วก็เลยมาเป็นรถวิ่งทั่วไปเนี่ย
อยู่ดีดีไฟโหมลุกไหม้ขึ้นมาแบบ คือน่ากลัวมากนะฮะเดี๋ยวไปดูนะครับ ค่ะ
นี่

โอ้โหคือน่าตกใจตรงที่คนขับรถคันนี้ลงมาแบบไฟคลอกทั้งตัว
ไฟยังติดอยู่ที่ตัวอยู่เลยอะ นี่เห็นไหมฮะที่อยู่ข้างๆรถเนี่ยครับ
กลิ้งตกลงมาเนี่ยอาการสาหัสนะฮะโอ้โหเป็นคนขับรถคันนี้นี่แหละ
เมื่อก่อนเป็นรถแท็กซี่ครับ ทีนี้เขาปลดระวางแล้วเขาก็มาวิ่งเป็นรถบ้านนะครับ ค่ะ
ประมาณเที่ยงเที่ยงบ่ายนะครับท่านผู้ชมครับคนที่มาที่ห้างโอ้โหตกอกตกใจนะครับ
จากช่วยกันแจ้งเจ้าหน้าที่มาดับเพลิงมาช่วยเหลือคนเจ็บแล้วเนี่ย
คนที่อยู่แถวนั้นก็ถ่ายคลิปไว้ได้ก็อย่างที่เราเห็นเนี่ยฮะ
ที่อยู่ใกล้ก็วิ่งขับหนีกันนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บริเวณลานจอดรถกลางแจ้งของห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งที่มหาชัยสมุทรสาครนะครับ
ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ก็กรีดร้องด้วยความตกใจแล้วครับ
รถคันอื่นที่จอดอยู่ใกล้ก็ขับถอยหนีกันหมดนะครับ
แล้วก็ประสานเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน แล้วก็หน่วยกู้ภัย
รถคันนี้เป็นรถยนต์ส่วนบุคคลสีเหลืองนะครับ
ดัดแปลงมาจากรถแท็กซี่เก่า

นะครับ เพลิงลุกไหม้ทั้งคัน
แล้วช่วงที่ไปดับเพลิงใช้น้ำฉีดสกัดอยู่สิบนาทีเนี่ยจนควบ
คุมเพลิงได้ปรากฏว่าคนขับรถนะฮะ หล่นลงมาแล้วก็นอนกองอยู่
กับพื้นข้างรถครับ ถูกไฟลวกทั้งตัวนะฮะอาการสาหัส ทราบชื่อ
ต่อมาคือนายสมชายบรรลุดีอายุหกสิบปีเจ้าหน้าที่ก็รีบนำตัว
ส่งโรงพยาบาลสมุทรสาครนะครับ คนที่อยู่ในพื้นที่แถวนั้น
นะครับมีคนขับรถแท็กซี่ที่อยู่ในจุดเกิดเหตุด้วยบอกว่า
เห็นรถของนายสมชายขับวนไปวนมาอยู่หลายรอบ พอมาถึงรอบ
สุดท้ายตรงหัวโค้งก่อนจะมาถึงจุดเกิดเหตุ ตรงนั้นน่ะเขา
เป็นจุดจอดรถของแท็กซี่ นะฮะ ก่อนถึงจุดเกิดเหตุที่เป็น ค่ะ
จุดแท็กซี่จอดประมาณร้อยเมตรอยู่ดีไฟก็ลุกไหม้ขึ้นซึ่ง
เขาบอกว่าเขาเห็นว่ามันลุกไหม้ขึ้นมาจากในรถของนายสมชายนะ
แล้วรถของนายสมชายก็เสียหลักไปชนแท็กซี่อีกคันหนึ่ง
ก่อนจะไหลไปชนรถแท็กซี่คันที่สอง แล้วรถแท็กซี่คันที่สอง
ก็ไปชนรถยนต์ของชาวบ้านอีกคันหนึ่งก็เสียหายกันเล็กน้อย
ส่วนสาเหตุยังไม่มีใครรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ไฟลุกจากรถเขาเลย ก็คือไม่ใช่ไม่ใช่ก็คือ แกเสียหลักจากตรงนี้เลยคือไฟลุกก็น่าจะลุกอยู่ช่วงนี้แหละช่วงข้างหน้านี้แหละแล้วคือแกเสียหลักเข้ามาชนเลย
แล้วคือแกก็เสียหลักเข้ามาชนรถเลย ชนกี่คันคะ สองสองคันแล้วมีคันหลังผมมาคือ
แกมากี่คน แกมาคนเดียวแล้วก็คือในรถแกมีคนเดียวเหตุมันไวมากอะพี่ก็คือแกวนรถจากนู้นไปแล้วพอไปตรงนั้นเสร็จไฟมันไหม้เลย ก็คือตอนที่แกวนทีแรกเนี่ยยังไม่ไหม้ ไม่ไหม้คือรถแกมาไหม้อยู่ช่วงช่วงข้างหน้านี่แหละครับ
จังหวะผมหันไปเจออยู่พอดี จากการตรวจสอบรถของนายสมชายนะครับ
ตอนนี้เป็นรถส่วนบุคคลนะฮะเมื่อก่อนก็เคยทำแท็กซี่
แล้วก็ติดแก๊สเอ็นจีวีไว้นะครับตอนนี้ก็ยังติดอยู่นะครับ
เมื่อเปิดประตูรถก็ได้กลิ่นน้ำมันคลุ้งไปหมดเลยนะครับ
เจ้าหน้าที่วิทยาการบอกว่าเดี๋ยวต้องตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง
สาเหตุมันเกิดจากอะไรกันแน่นะครับถึงทำให้เกิดไฟไหม้
แล้วก็คนขับบาดเจ็บสาหัสขนาดนี้ แต่จากการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดของทางห้างนะฮะ
ก็จะเห็นว่านายสมชายเนี่ยก่อนเกิดเหตุเพลิงไหม้ที่รถเนี่ย
เขาจอดรถคุยกับคนขับแท็กซี่แถวนั้นก่อน นะฮะ ค่ะ
คุยกันอยู่นานเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วก็ขึ้นรถแท็กซี่ของตัวเอง
ขับวนไปวนมาก่อนจะเกิดเพลิงลุกไหม้เกิดขึ้นนะครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปที่โรงพยาบาลสมุทรสาครนะครับ
ไปดูอาการของนายสมชายนะฮะก็ไปเจอกับภรรยานะครับ
ภรรยาก็มาดูอาการ แล้วก็เล่าให้ฟังบอกว่า
ก่อนที่สามีจะออกจากบ้านวันนี้เนี่ยบอกว่าจะมาหาเพื่อนที่ขับแท็กซี่ด้วยกันเนี่ยแหละ
มาเคลียร์ปัญหาที่เคยทะเลาะกันแล้วก็ขับรถมาที่ห้างที่เกิดเหตุ
ซึ่งภรรยาก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นทะเลาะเรื่องอะไรกัน
จนนำมาสู่เหตุการณ์ในครั้งนี้
เมืองต้นตำรวจคาดว่าสาเหตุไฟไหม้รถแท็กซี่ของนายสมชายเนี่ย
ก็น่าจะมาจากการจุดไฟเผาตัวเองอาจจะต้องการประชดปัญหา
หรือว่าปัญหาทะเลาะเบาะแว้งอะไรที่เกิดขึ้นนะครับ
คือขับอยู่แล้วก็จุดไฟจากข้างในไปเลย

รอชุดพิสูจน์หลักฐานในการตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งนะครับ
แต่ว่าตัวนายสมชายเนี่ยตอนนี้ก็ยังเจ็บหนักอยู่

ค่ะเพราะก็เห็นว่าพลเมืองดีพยายามวิ่งเข้าไปช่วย
ไปเอาผ้าช่วยดับไฟเอาน้ำไปราดแท็กซี่คันอื่น
เขาติดแก๊สเหมือนกันที่อยู่ใกล้ก็ต้องรีบขับออก
ก็กลัวว่าจะไฟจะไปใกล้นะคะ